เจ้าของนี่เขาบอกว่าไม่ได้แล้วแบบนี้

อยากเห็นหน้าเจ้าโจรเนี่ยว่าเป็นใคร
แล้วก็จับภาพได้จริงด้วยคุณผู้ชมฮะ
จะเห็นว่าคนร้ายอันนี้เหตุการณ์แรกนะ
เป็นผู้ชายก่อนใส่แมสเดินเข้ามาในแผงขายทุเรียนครับ แล้วค่อยๆดูค่อยๆเลือกทุเรียน
เอาไปได้ประมาณ หกเจ็ด ลูก แล้วก็อุ้มออกไปจากร้านเลย
เหตุเกิดดึกเลยนะครับตีสองกว่าของวันที่ยี่สิบพฤษภาคมศุกร์ที่แล้ว
ในตลาดหนองชะอมจังหวัดปราจีนบุรี อันนี้เหตุการณ์แรก
ผ่านไปสี่วันคือเมื่อวานนี้ มีคนร้ายอันนี้มาสองคนละ
เข้ามาขโมยทุเรียนอีกแต่ครั้งนี้เนี่ยดูไปดูมาเฮ้ยเป็นดูเป็นผู้หญิงอ๋อ
เป็นสาวประเภทสองครับแล้วก็ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุคนเดิม
ไม่ใช่ร้านเดิมเป็นร้านที่อยู่ติดติดกัน
เคสนี้เนี่ยสองคนนี้เข้ามาในร้านขายทุเรียน
พยายามเปิดผ้าคลุมดูครับหาทุเรียนดู ค่อยเลือกดูนะ
เจอทุเรียนลูกที่ถูกใจแล้ว ก็หยิบใส่กระสอบ โอ้โห โอ้โห
หยิบใส่กระสอบเสร็จหนำใจแล้วได้มาพอแล้วก็เดินหนีไปครับ
สองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจุดเดียวกันก็คือตลาดหนองชะอม
พอไปถามหนึ่งในผู้เสียหายครับคุณเทพรัฐอายุสามสิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านที่ถูกสาวสองสองคนเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาขโมยทุเรียน
คุณเทพรัฐเล่าว่าก่อนหน้านี้ทุเรียนหมอนทองหายไปหลายลูกเลย
หายไปถึงสี่ครั้ง ร้านข้างๆเนี่ยก็โดนขโมยทุเรียนเช่นกัน
ก็เลยไปติดกล้องวงจรปิดดูจับได้ว่าคนร้ายเข้ามาขโมยทุเรียนไป
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ต้องชื่นชมตำรวจจริงคุณผู้ชมฮะ
คือแจ้งความไปยังไม่ทันข้ามวันเลยนะ ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีครับ
จับตัวได้แล้วครับ สุดยอดจริงๆพี่ตำรวจ โอ้สุดยอด
จับโจรขโมยทุเรียนได้แล้วทั้งสองกลุ่มด้วยนะ แล้วทั้งสองกลุ่มนี้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
แต่พวกเขาอ้างว่าไม่ได้รู้จักกันครับ
โดยกลุ่มสาวประเภทสองที่เข้ามาขโมยทุเรียนเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสารภาพน้ำตานองหน้าเลยคุณผู้ชม
พวกเธอบอกว่า ร่วมมือกับเพื่อน ที่เป็นสาวสองอันนี้เป็นหนึ่งในโจรนะ
บอกว่าร่วมมือกับเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นสาวสองเหมือนกันเนี่ยมาขโมยทุเรียนจริงเพราะว่าเธออยากกิน
แต่เพื่อนอีกคนที่มาร่วมก่อเหตุไปไหนไม่รู้แล้วเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นโจรผู้ชายอันนั้นตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้เช่นกันครับ
แล้วเขาก็สารภาพว่าเอาไปขายแล้วก็เอามากินเองด้วย
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนแต่ยังต้องเร่งตามตัวสาวสองอีกคนหนึ่งมาดำเนินคดีให้ได้ครับ